เรื่องของแก๊งซ่าโจซ่า

แล้ววันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ด้วยนะครับ

รวบสี่โจป่วนคลิปฟรีลันนิ่งถูกปรับสร้างความรำคาญ
ตำรวจรวบแล้วนะครับสำหรับสี่วัยรุ่นยูทูปเบอร์
แชร์คลิปวิดีโอขณะที่ทำอะไรบ้างล่ะคุณ
ฟรีรันนิ่งถลายตัวจากบันไดเลื่อน
ที่สถานีรถไฟใต้ดินของสุขุมวิทย์
อันนี้หนึ่งเหตุการณ์แล้วนะ ถูกต้อง
อีกเหตุการณ์กระโดดใส่หลังคารถเก๋งที่จอดติดไฟแดงอยู่แยกใหญ่
ก็คือแยกอโศกมนตรี
แล้วก็มีการขึ้นไปขยมต้นไม้ที่ตัดแต่งเป็นรูปกวาง
ลักษณะเหมือนโอ้โหร่วมเพศ

เป็นพฤติกรรมที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
พวกเขาทำเองเผยแพร่เอง
แต่สุดท้ายในโลกโซเชียลคนเข้าไปรุมประนามเยอะเลย

ด่ากันยับเลยเพราะว่ามีพฤติกรรมแปลก
ไม่ใช่แค่ที่เราเล่าให้ฟังแต่ยังมีแบบนี้
คุณแล้วมีกระโดดเอาหัวปักชะโครกเลยนะ
เขาทำอะไรก็คือบอกว่ากะเอามัน
ไม่ได้หวังยอดไลค์ไม่ได้หวังยอดวิว
เมื่อกี้กระโดดถีบกันนี่ลักษณะเหมือน

ส่วนนี้นะฮะก็ถลายตัวลงบันไดเลื่อน
ไปนอนอยู่กลางบันไดเลื่อนบ้างนะครับ

นอกจากนี้สิ่งที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์มากคือ
การไปวิ่งขึ้นหลังคารถ

ที่จอดติดไฟแดงอยู่แยกอโศกมนตรีเนี่ยนะฮะ

ถูกตำรวจโรงพักทองหล่อ
นำตัวมาดำเนินคดีนะครับ

เพราะว่าการไปถลายตัว

กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสุขุมวิทย์
ก็เป็นพื้นที่ของสนลุมพินีเขาใช่ไหมฮะ

กระโดดขึ้นบนหลังคารถของประชาชน
จอดติดไฟแดงที่แยกอโศกมนตรี

ก็เป็นพื้นที่ของสนทองหล่อ

ช่วงบ่ายสามโมงครึ่ง

รำคาญดังกล่าวได้ทั้งหมดสี่คน

นายสุพศหรือว่าเก๋ประกบแก้วอายุ ยี่สิบ ปี
นายวันเฉลิมเปรมเกษมอายุ ยี่สิบ ปี
แล้วก็เยาวชนชายอีกสองคน
ควบคุมตัวได้ภายในร้านเกมแห่งหนึ่ง
ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่ชั้นสองของสนทองหล่อนะครับ

ว่าเมื่อวานที่มาผู้ปกครองมาด้วย
ถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายโทษสูงเลยแหละ
จริงปรับได้ไม่เกิน ห้าพัน บาท

ผู้ปกครองเอาจริงตำรวจเขาก็สงสาร

ใช่ครับก็สอบสวนประมาณสามสิบนาที

ก็ให้สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับ
ไปฟังเสียงเขาหน่อยฮะ เก๋ตำรวจแจ้งข้อหาอะไรเราบ้างอะตอนนี้ ก่อกวนประชาชน ก่อกวนประชาชนข้อหาเดียวเหรอเก๋ กี่ข้อหานะ

เขาให้การปฏิเสธนะครับบอกว่าไม่ได้ร่วม

จอดติดไฟแดงอยู่แยกอโศกมนตรี
แต่ก็ยอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ย
ร่วมพฤติกรรมถลายตัวลงจากบันไดเลื่อน
ทางเชื่อมสถานีรถไฟฟ้าอโศกมนตรี

มวิทในพื้นที่สนลุมพินีนะครับ

รับสาภาพว่าร่วมกันก่อเหตุทั้งสองแห่งเลย
ทางพันธ์ตำรวจเอกขจรพงศ์จิตภาคภูมิภูมิกับโรงพักสนทองหล่อ
บอกว่าทั้งสี่คนยอมรับสาภาพ
สำนึกผิดในสิ่งที่กระทำลงไป
จึงปรับในข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญคนละ หนึ่งพัน บาท
จากนั้นส่งตัวไปปรับที่โรงพักลุมพินีในข้อหาเดียวกันนะฮะ
เนื่องจากในคลิปมีการทำผิดในท้องที่ลุมพินีด้วยนะครับ
ส่วนการกระทำของนายวันเฉลิมอายุ ยี่สิบ ปีนะ
วิ่งฟรีรันเนอร์เหยียบรถประชาชนที่ติดไฟแดงสี่แยกอโศกนั้น
เป็นความผิดทำให้เสียทรัพย์
ต้องมีผู้เสียหายมาแจ้งความจึงจะดำเนินคดีได้
จึงขอให้เจ้าของรถยนต์ในวันนั้นที่ถูกวิ่งเหยียบขึ้นไปแบบนั้น

คือก็ประชาสัมพันธ์กันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่ามีการทำประวัติของเยาวชนกลุ่มนี้เอาไว้แล้วนะ
ถ้ามีคนมาแจ้งความเมื่อไหร่ดำเนินคดีได้เลย
อัตราโทษคือจำคุกไม่เกินสามปีแล้วก็ปรับไม่เกินหกหมื่นบาทนะคะ
เจ้าของรถท่านไหนที่ในวันนั้นอยู่ก็มีวัยรุ่นขึ้นมาเหยียบรถของท่านเนี่ย

คันขาวที่เราเห็นในคลิปนะคะ

ด้านของโลกโซเชียลมีการขุดคุยประวัติของวัยรุ่นกลุ่มนี้
คนที่วิ่งฟรีลันเนอร์เหยียบรถนั้น
ซึ่งเป็นยาแก้ปวดที่สามารถนำไปผสมเป็นยาเสพติดสี่คูณร้อย
เป็นยาควบคุมไงคุณยาเหลืองเขียว
นะฮะ ใช่แล้วก็เขาก็โพสต์ไว้ตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคม

ขายหนึ่งเม็ดเท่าไหร่ยังไงเนี่ยค่ะ

หรือที่เรียกกันว่ายาเสียสาวเป็นยากล่อมประสาทชนิดหนึ่ง
ซึ่งยาทั้งสองชนิดเป็นยาอันตรายมากนะครับ

ผู้นำมาจำหน่ายมีโทษปรับและจำคุกไม่เกินห้าปี
อ้าว ตำรวจก็ต้องตรวจสอบว่าจะโดนอีกข้อหาหรือเปล่า
สำหรับคนนี้นะครับวันเฉลิมที่เมื่อกี้วิ่งข้ามรถเนี่ยนะครับ
คือกลุ่มนี้จริงเขารวมกลุ่มกันประมาณแปด เก้า คน สิบ คน

ตอนนี้วงแตกแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะเพื่อนบอกว่าไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมแบบนี้คือจริง
วิ่งอะไรนะ free running free runner อะไรเนี่ยจะต้องทำให้ไม่เดือดร้อนชาวบ้าน แต่นี่มันเดือดร้อนชาวบ้านอะนะคะ ใช่ครับ โลกโซเชียลเขาบอกโอ้โหนี่เกรียนเกินไปนะฮะ